การแสดงโนราจะมีการดำเนินเรื่องที่ช่วยสร้างอรรถรสและสีสันให้กับการแสดง
คือมีตัวแสดงที่เล่นบทตลกอย่างตัวพราน
ซึ่งเมื่อเห็นตัวพรานปรากฏตัวก็จะทำให้คนดูได้รู้ว่ากำลังเริ่มการแสดงแล้ว
นอกจากนี้ตัวพรานยังแสดงเป็นตัวประกอบในเรื่องที่นำมาแสดง
ซึ่งมีบุคลิกเด่นชัดคือสร้างความสนุกสนาน
เป็นตัวตลกที่สร้างความขบขันและยังทำให้เกิดบรรยากาศที่น่าติดตามในการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน